เผลอแป๊บเดียวจะปีใหม่อีกแล้วนะพี่ชี่
ใช่แล้วปีหน้านี้โปรแกรมกีฬาเพียบเลย
รายการนี้ก็จะคัดเลือกทีมไปแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
ใช่ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีการประกาศรายชื่อนักเตะเบื้องต้นออกมา

ค่ะแล้วก็มีเควินดีรมรำนะคะซึ่งเคยมีกรณีก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะไม่เจ็บจริงหรือเปล่าแล้วก็ถอนตัวออกไป
แต่คราวนี้เขาบอกว่าแม้ว่าจะยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่แต่ว่าจะเข้าแคมป์เก็บตัวให้แพทย์ของทีมชาติไทยได้ตรวจอากาศเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเหตุการณ์ที่แข้งรายนี้ถอนตัวจากการเตรียมทีมชุดซีเกมในเดือนตุลาคม
ก็ตอนนั้นอ้างว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับ
แต่สุดท้ายกลับไปมีชื่อกับต้นสังกัดในเกมอุ่นเครื่อง
ตอนนั้นก็หลุดทีมไปแล้วก็มีข่าวว่าทีมงานสตาฟโค้ชไม่ค่อยปลื้มกับพฤติกรรมของเควินดีรอมสักเท่าไหร่นะครับ
แต่ยังไงซะล่าสุดตอนนี้เควินดิโรรัมก็กลับมามีชื่อนะครับเป็นตัวเลือกแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่า
เควินดิโลลัมเนี่ยยังคงมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงและที่ผ่านมาก็ยังต้องแยกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ

มาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติออสเตรเลียกันบ้างนะคะ
ล่าสุดค่ะเกรแฮมอาโนกุญซือทีมชาติออสเตรเลีย
ออกมาบอกว่าได้วางคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้
เกมแรกจะเจอกับอีรักษ์นะคะวันที่แปดมกราคม
ก่อนที่นัดที่สองจะเจอกับไทยวันที่สิบเอ็ดมกราคมค่ะ
จากนี้นะคะก็ยังบอกด้วยว่าการคัดเลือกรายการโอลิมปิก
มีความสำคัญไม่แพ้กับเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกเลย
และนักเตะกลุ่มนี้ก็จะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า
ดีพอหรือเปล่าที่จะก้าวขึ้นไปเล่นกับทีมชุดใหญ่ค่ะ
มกราเจอกับบาเรนครับจากนั้นสิบเอ็ดมกราคมนะครับ
เจอกับออสเตรเลียและปิดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มสิบสี่มกราคม
ไทยเจอกับอีรักษ์นะครับ
ทั้งสามนัดครับทีมชาติไทยแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ